ถ้าเดินถ้าเดินไงแต่เรานั่งแล้วก็ แอคชั่นนิดนึง

บอกเลยว่าฉันมาไกลมาไกลเหลือเกิน

ล่าสุดนะตอนนี้นะคะน้าเอ๋อยู่ที่

คือน้าเอ๋เนี่ยหรือว่านายชัยรัฐกลุ่มไหม

แฟนบอลไทยหลายคนรู้จักในนามว่า
น้าเอ๋แฟนบอลไทยก่อนหน้านี้

สนามสุพัชลาศัยไปราชมังก็เคยมาแล้ว
ครับ อ่า วิ่งแก้บนที่ไทยชนะก็ทำมาแล้ว อย่าง ล่าสุดที่ไทยชนะอินโดนีเซียก็ไปวิ่งที่เสนายันเดิม โอ้วิ่งถึงสิบสองรอบเห็นว่าอย่างนั้นตอนที่ชนะ สามศูนย์ ใช่ไหม เกมที่แล้วนะฮะมากับครั้งนี้ภารกิจใหม่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของน้าเอครับคือเดินทางไปร่วมเชียร์

ที่สนามสุพัชลาศัย ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยล่าสุดเดินทาง
ถึงไหนแล้วนะ ล่าสุดสดสดร้อนร้อน

อยู่ที่ไหนแล้วนะเอ๋บอกว่าอยู่ที่ทูปะเตมี

ไปธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

ตอนนี้ยังเดินอยู่นะฮะนายบอกว่ายังไหว

ทีมงานของเรานะครับผู้สื่อข่าวกีฬาของเรา

หยุดเดินแล้วมาคุยกันนะคือเขาพัก
แล้วก็นั่งคุยกันเอ๊ะว่าน้าเอ๋ยังไงต่อดีเนี่ย

หวังว่าไทยจะชนะสัก สองหนึ่ง ก็ยังดี

ซึ่งจะถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวี

ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้เนี่ย

ไปที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์

หวังว่าแฟนบอลจะลุ้นกับทีมชาติไทย

แล้วก็ผลการแข่งขันเราจะต้องชนะให้ได้ครับผม

มีซื้อน้ำซื้อขนมให้ทานด้วย

ก็เป็นกำลังใจให้น้าเอกแล้วกันอีกประมาณสามชั่วโมง

น้าเอบอกโอ๊ยวิ่งไม่ไหวแล้ว เอาจริงเหรอ บอกเอา เอา

นี่คือช่วงของการเข้าสัญญาณนะครับ

พรีแมชก่อนนะครับไปติดตามกันได้แล้วจากนั้น

ก็ติดตามกันได้ผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง